กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติ
และสิ่งแวดล้อมนะครับได้สนที่กำลังเจ้าหน้าที่หลายส่วน
บุกตรวจรีสอร์ทนะครับบนเกาะมะพร้าวจังหวัดภูเก็ต
หลังจากได้รับการร้องเรียนว่ามีกลุ่มนายทุนกว้านซื้อที่ดิน
ไม่มีเอกสารสิทธิ์จากชาวบ้านเพื่อสร้างรีสอร์ทหรูขายให้กับต่างชาติ
ซึ่งจากการตรวจสอบก็พบว่านายอาดัมชาวสวีเดน
แสดงตัวเป็นผู้ดูแลนะครับพร้อมนำเอกสาร
เสียภาษีบำรุงท้องที่มาแสดงต่อเจ้าพนักงาน
แต่ว่าไม่มีหลักฐานเอกสารสิทธิ์ในการครอบครองที่ดิน
สำหรับพื้นที่โดยรอบมีการปลูกสร้างบ้านพักตามไหล่เขา
รวม สิบสี่ หลัง บางหลังมีชาวต่างชาติเช่าอาศัยอยู่ระยะยาว
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ตรวจสอบตามหลักเขต สิบแปด หมุด

ซึ่งการปักหมุดแสดงให้เห็นว่ามีการเตรียมยื่นขอเอกสารสิทธิ์
หากดำเนินการสำเร็จที่ดินบริเวณนี้ก็จะมีราคาไร่ละไม่ต่ำกว่า ห้า ล้านบาท
เมืองต้นเจ้าหน้าที่ไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับนายอาดำ

แต่จะดำเนินคดีกับผู้ครอบครองที่มีชื่อปรากฏอยู่ในใบเสียภาษีบำรุงท้องที่
ในข้อหาบุกรุกพื้นที่ตามพระราชบัญญัติป่าไม้
และตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตราเก้า
รวมถึงพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร
เนื่องจากการก่อสร้างไม่ได้ขออนุญาต
จากองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้วครับ